ของสายเนื้อใครชอบทานเนื้อแล้วก็ตามผมมาสะบัดรอบกรุงวันนี้จะพาไปทานเนื้อตุ๋นสุดอร่อยกับร้านร้านนี้บอกเลยว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่ๆ
อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง
เห็นแล้วอยากกินนะ ผมว่าน้ำซุปเขาคงจะเข้มข้นแล้วต้องราดตอนร้อน
แล้วยุคนี้สมัยนี้พวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟแบบนี้แหละ อ่าค่ะ
ให้ลูกค้าได้เห็นว่าเนื้อมันสุกต่อหน้าต่อตา
อ่าแต่เมื่อกี้เมื่อกี้มันมีแดงๆอยู่ มีเดบแร มีเด บแรเนื้อตุ๋น โอ้โหมัน จะกรุบกรุบ
หนุบนิดหน่อย อะร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สายหนึ่ง ค่ะ
พิกัดอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งแขวงบางเชือกหนังเขตตลิ่งชันกรุงเทพ
เนื้อเต็มชามไอ้เนื้อแบบนี้แหละผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ
เนื้อน่องลายป่ะ เออไม่แน่ใจว่าน่องลายหรือว่าตรงตรงส่วนไหนของมันอะ
แต่อร่อยมากโอ้โหแล้วมาแบบชามยักษ์แบบนี้
คุณสุภัสราลองเดาไหมเท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
ชามนี้ร้อยบาท
ดิฉันกำลังจะพูดคำว่าสามร้อยเมื่อกี้
คุณอาจจะคิดว่าแพงกว่านั้นแต่ไอ้เนี่ยไอ้ชามใหญ่นั่นน่ะเมื่อสักครู่นั่นน่ะ

โอ้โหคุณนี่ภาษาอังกฤษแม่นนะ
อย่างนี้ละกันสุภาษาอยากไปก็ลองไปกันได้ อยากไป
ร้านเปิดทุกวันเวลาแปดโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็น
และติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรของร้านเราขึ้นให้
เห็นแล้วมันยั่วน้ำลายมีเวลาลองไปซัดกันดูนะครับ
เนื้อแบบนี้กินกับน้ำเปล่าอร่อยมาก
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นเหลืองๆเกลือแร่เกลือแร่ เกลือแร่เกลือแร่ ขอบคุณสำหรับการ
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ